มวลกฎหมายอาญาโดยทางการไทยควรยกเลิก
หรือแก้ไขกฎหมายดังกล่าวนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับพันธกรณีสากล
เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นอีกทั้งควรยกเลิกข้อหา
และปล่อยตัวบุคคลที่ถูกลงโทษจากการใช้สิทธิ์ในการแสดงออก

มีผู้ถูกตั้งข้อหาและตัดสินว่ามีความผิดฐานละเมิดกฎหมายอาญามาตรา
เป็นจำนวนมากอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนด้วยครับ